ไปต่อกันเลยพาไปกันที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์คำชโนธนะคะ
ที่แห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ที่ประชาชนเนี่ยแห่กันไปขอเลขเด็ด
ในช่วงปลายเดือนแบบนี้กันเยอะมากเลย
แม้ว่าจะมีข้อห้ามออกมาว่าห้ามนำแป้งไปโรยบริเวณต้นคำชโนธ
ว่าต้นมะเดือบ้างห้ามโยนเหรียญลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ้าง
จุดทูบเทียนบ้างแต่ประชาชนก็ยังคงไม่สนใจค่ะ
ยังไงฉันต้องได้เลขกลับ สรุปว่าอะไรที่ห้ามทำหมด ยังคงไม่สนใจคำคำห้าม
ก็ยังคงนี่แหละฉันต้องได้อะเอาสิมาแล้วทั้งทีก็จะต้องไม่เสียเปล่า
นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านก็นำแป้งฝุ่นไปทาที่ต้นชะโนดกันนะคะ
แล้วก็ต้นมะเดือยักษ์เพื่อที่จะขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
หลังจากที่ไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธในคำชโนธ
บ้านโนนเมืองตำบลขออภัยนะคะตำบลบ้านเมืองอำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีกันเรียบร้อยแล้ว
บางคนยังเห็นไม่ชัดก็เลยมีการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นตัวช่วย
เพื่อที่จะได้จับภาพกันอย่างชัดเจนมากขึ้นแล้วก็กลับไปดูที่บ้านเลย
ประมาณว่าเอาไปให้คนที่บ้านดูด้วยใครไม่ได้มาเอาไปฝาก
ซึ่งการนำแป้งมาทาต้นชะโนดนี้นะคะเป็นหนึ่งในข้อห้ามหลายข้อ
ที่ทางคณะกรรมการระดับจังหวัดอุดรธานีเขาร่วมกันแก้ไขปัญหา
เพื่อเป็นการรักษาผืนป่าคำชโนธเอาไว้
โดยมีข้อห้ามสำหรับนักท่องเที่ยวก็คือห้ามจุดทูบจุดเทียน
โยนเหรียญลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้ามนำของไหว้ทิ้งไว้
ให้นำกลับไปบูชาที่บ้านห้ามผูกผ้าหลากสีกับต้นชะโนด
รวมทั้งนี่แหละห้ามพกพาแป้งไปทาต้นชะโนด

โอ้โหขาวโพลนเลยนี่ขนาดห้างนะเนี่ย
แต่จากการห้ามดังกล่าวก็ยังไม่ได้ผลทุกข้อนะคะ
โดยเฉพาะการทาแป้งต้นชะโนดอย่างที่เห็นว่าต้นเนี่ย
วันก่อนเขามีการทำความสะอาดกันไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ

นักท่องเที่ยวรายหนึ่งบอกว่ามาครั้งที่สองแล้วค่ะ

มาครั้งนี้เพื่อนชวนมาก็เลยมาดู
แล้วก็จะขอโชคขอลาบกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับบอกอีกด้วยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล

ครับก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช่
ตัวเลขที่คุณผู้ชมตอนนี้กำลังส่งมากันเพียบเลยนะครับ

เรื่องของการนำแป้งไปทาบริเวณต้นมะเดือหรือว่าต้นชะโนดเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเขาห้ามเนี่ยก็อย่าทำเลย
ไปส่องไปดูกันได้แต่ว่าอย่าทำอะไรในสิ่งที่เขาห้ามเลย
ช่วยกันรักษาผืนป่าเอาไว้เราจะได้มีสถานที่แบบนี้
เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ต่างชาติได้มาเที่ยวชมกันด้วย
ดีที่สุดก็คือไปกราบไหว้บูชาให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ
ก็เป็นการขอพรนึกเอาอยากได้เลขอะไร
หรือว่าอยากจะให้ท่านมาดนเจอเลขอะไรก็เป็นแบบนั้น
เขาห้ามอะไรก็จะทำหรือจะต้องให้เขาขึ้นป้ายเลยว่า
ต้องปรับไหม ต้องปรับหรือต้องแช่งหรือต้องอะไรอย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยคุณผู้ชมแล้วนะ
เขียนในป้ายเลยว่าปรับเป็นเงินเท่าไหร่
น่าจะห้าร้อยบาทนะแต่ถ้าปรับแล้วบางคนบอกว่าคุ้มค่ากับการลงทุน
เพราะผลตอบรับ มัน มากกว่าห้าร้อยไง เดี๋ยวก่อน เอาปรับก็ปรับแล้วก็จ่ายไปเงี้ยเหรอ